คุณผู้ชมฮะเรามาอัปเดตเหตุการณ์หน่อยครับ
กรณีที่ไฟไหม้หมู่บ้านกฤษฎานครสามสิบเอ็ดบ้านหลังหนึ่ง
แล้วก็เกิดอาคารพังถล่มลงมา

แล้วก็ตอนนี้ได้มีการนับยอดของผู้เสียชีวิตแล้วด้วยนะครับ
รายงานมาจากหมู่บ้านกฤษฎานครสามสิบ
ถนนบรมราชชนนีครับเชิญครับ สำหรับความคืบหน้าล่าสุดนะครับที่หมู่บ้านกฤษดานคร สามสิบเอ็ด นะครับย่านพุทธมณฑลนะครับความคืบหน้าในตอนนี้นะครับมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วเป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยดับเพลิงนะครับจำนวนห้าคนนะครับและก็ยังมีเจ้าของบ้านที่ยังไม่รับการยืนยันนะครับว่าตอนนี้เสียชีวิตและอยู่ภายในบ้านด้วยหรือไม่ครับบรรยากาศล่าสุดในตอนนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับซึ่งในตอนนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
กำลังช่วยกันระดมนะครับฉีดน้ำ
เนื่องจากตอนนี้นะครับจะเห็นได้ว่า

ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่า
ลักษณะของบ้านนะครับเป็นอาคาร

เวลาประมาณห้านาฬิกานะครับ

บอกว่า เกิดจาก

ระเบิดที่มาจากอ่า

และหลังจากนั้นครับก็ไฟก็ลุกไหม้

และลักษณะตัวบ้านนะครับก่อนที่จะพังถล่มลงมา
ในช่วงเวลาเจ็ดนาฬิกานะครับพังถล่มลงมา

เป็นตัววีนะครับซึ่งช่วงนั้นนะครับ
เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับ

พังถล่มลงมาทำให้มีเจ้าหน้าที่

เป็นจำนวนมากนะครับซึ่งตอนนี้ครับ

ว่ายังมีเจ้าที่อีกกี่คนนะครับ

ซึ่งตอนนี้ต้องช่วยกันระดมนะครับ
โดยมีการติดตั้ง

จะเป่าควัน
ของไฟนะครับให้ลุกออกไปใน

ในทิศทางทางด้านหลังบ้านนะครับ

ช่วยคนเจ็บที่ติดอยู่ภายในซาก
ของบ้านที่พังถล่มออกมานะครับ

เพื่อจะเป็นการเพิ่มอากาศนะครับ
ให้กับคนที่ติดอยู่ภายในซากด้วยนะครับ

กำลังระดมเร่งกัน

มีเจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังช่วยกัน

ที่เข้ามาช่วยเหลือบริเวณนี้ด้วยนะครับ
นี่เป็นภาพล่าสุดนะครับคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่า

พยายามที่จะต่อท่อนะครับที่เป็น

ลักษณะท่อสีดำๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะฮะเนี่ย
จะเป็นลักษณะของเป็นพัดลมนะครับ

เพื่อให้ทิศทางควันเนี่ยออกไปที่ทางเดียวกัน
และเพิ่มอากาศให้กับคนที่อยู่

ที่ติดอยู่ภายในซากปรักหักพังตรงนี้ด้วยนะครับ

จากที่ผมบอกคุณผู้ชมไปนะครับก็คือ
มีการยืนยันว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วนะครับ
จำนวนห้าคนนะครับแล้วก็ยังมีเจ้าของบ้าน

ซึ่งตอนนี้บางส่วนเนี่ยก็มีการ

ทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ
ถึงพื้นที่แล้วและกำลังตรวจสอบความเสียหาย

ทางวิศวกรรมสถานนะครับก็มาตรวจสอบ

เดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวผมจะรายงานกลับไปที่ห้องส่งครับ

ตอนเพลิงไหม้แล้วคนเข้าไปข้างในเนี่ย
เป็นเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปด้านในถึงยี่สิบคน

ชีวิตอยู่ภายในซากคือ ห้า คนแล้วนะครับ
แล้วก็ทางปพเองได้ส่งทีมที่เรียกว่า

แล้วก็ช่วยเหลือกรณีอาคารถล่มโดยเฉพาะเลย
เข้าไปแล้วก็ทางอาสากู้ภัย

เขาตั้งเขาเรียกว่าตั้งกองอำนวยการ
ประสานงานในที่เกิดเหตุเลยนะฮะ

ตลอดทั้งวันแล้วครับสำหรับข่าวใหญ่ข่าวนี้